เคล็ดลับความสวยของแต่ละคนบอกเลยว่านี่ต้องมีนะ
อย่างพี่แจ๊คเนี่ยสวยอาบน้ำวันละกี่ครั้งดูแลผิวพันธ์ดีขนาดนี้

นี่ไงเพราะว่าอาบทุกวันก็เลยสวยได้แค่นี้

ถ้าไม่ต้องอาบน้ำสักสี่ซ่าห้าวันจะสวยระดับนางเอก

พูดได้เต็มปากไม่อายใครหนูเป็นนางเอกซกมกค่ะ
น้ำนานอาบทีสักสี่ห้าวันก็พอ
นางบอกว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร

ขนาดอาบเฉพาะจุดยังสวยขนาดนี้
ความสวยไม่เกี่ยวกับความซกมกนะ

แล้วก็คราวนี้ถึงตาคุณพ่อบ้างค่ะ
ห้อรถหรูสีขาว

เป็นโอ้โหรถสวยเลยแหละใบเฟิร์นบอกว่าเห็นแล้ว

ผ่อนต่อด้วยค่ะเพราะว่าคุณพ่อซื้อสด

คนนี้กันหน่อยจ้า งงอยู่เลยลงมา ไม่มีตังค์ผ่อนเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหนูก็พูดไปเรื่อยอะค่ะบางทีก็แบบไม่ไม่ได้คิดว่าคือไม่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ อันนี้ไม่ต้องผ่อนต่อใช่ไหม

แล้วรอบนี้มาเซอร์ไพรส์ยังไง
อาจจะเห็นว่าหนูก็เป็นคนแบบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรด้วย
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่เขาก็ซื้อมาให้คุณแม่มาด้วยแต่น่าจะเป็นคุณ
พ่อจ่าย ก็เหมือนซันต้าของหนูให้ของขวัญที่หนูไม่คิดว่าเขาจะให้อะไรอย่างเงี้ย เด็กดีขยันทำงานแบบนี้ซันต้าก็ต้องมอบรางวัลให้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายคน